มาดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมใครที่จะเปลี่ยนถังแก๊สที่เอาไปทำกับข้าวนี้นะ
ถ้าไม่มีข้อมูลความรู้หรือทำเองไม่ได้อาจจะเกิดอันตราย
แบบที่จังหวัดอ่างทองนะคะคือเอาถังแก๊สซื้อมา
แล้วก็เปลี่ยนติดตั้งต่อท่ออะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิดทำกับข้าวปกติ
แต่หลังจากนั้นคุณผู้ชม สิบห้า นาทีไฟลุกพึบแล้วก็ไหม้บ้านทั้งหลังเลยแบบนี้ค่ะ
สภาพเปลวเพลิงที่กำลังโหมลุกไหม้บ้านเล็กที่ สามสิบ หมู่ ห้า
ตำบลสาราแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เผาไหม้บ้านทั้งหลังไม่เหลืออะไรเลย
ดับเพลิงเทศบาลตำบลศาลายาพร้อมกับรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียง
ก็มาถึงพื้นที่เร่งฉีดน้ำควบคุมเพลิงประมาณสามสิบนาทีจึงสงบลงนะคะ
สอบสวนในคนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็พบว่านางสาวดวงนภาดอกไม้ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอยู่กับลูกชายค่ะ
สั่งซื้อถังแก๊สมาใหม่จากร้านค้าแล้วก็ต่อสายยางเตาแก๊สเข้ากับถังแก๊ส
พอต่อเสร็จเรียบร้อยก็เปิดไฟทำอาหารได้ประมาณสิบห้านาที
จู่ก็มีเสียงดังฟู้ขึ้นบริเวณหัวต่อสายยางแก๊ส
พร้อมกับเกิดเพลิงลุกไหม้ท่วมถังแก๊สเลยนะคะ เกิดจากว่าน่าจะเป็นไม่ใช่สายเรานะเกิดจากด้วยการต่อที่หัว ไอ้ไอ้หัวที่สวมไอ้ไอ้ที่หัวเกลียวอะค่ะ เราก็ไม่น่าเกิดมาเราไม่เคยเจอเลย
ต้องหาสาเหตุกันนะเพราะว่ามันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะคะ
เจ้าของบ้านก็ยืนยันนะคะขณะที่เกิดเหตุนั้นเจ้าของบ้านกับลูกชายตกออกตกใจอะค่ะ
แล้วมันก็เกิดไฟโหมขึ้นมาอย่างรวดเร็วไม่สามารถดับได้
ก็เลยวิ่งหนีออกมาจากบ้านไม่นานไฟก็ลุกไหม้บ้านทั้งหลัง
ไม่เหลือทรัพย์สินของมีค่าอะไรเลย

เพื่อหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ